ช่วงนี้ให้คุณผู้ชมไปฟังอีกหนึ่งเรื่องราวของบุคคลที่ได้เคยถวายงานด้านการแก้ไขปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วมมาตลอดชีวิตราชการ
อย่างชุดของนายปราโมทไม้กลัดอดีตอธิบดีกรมชลประทานนะคะ
ยังจดจำได้ดีถึงพระราชดำรัสและขั้นตอนการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ตลอดระยะเวลาที่ได้มีการรับใช้ใต้พระยุคลบาทไปติดตามเรื่องนี้พร้อมๆกันค่ะ
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เริ่มส่งงานเพื่อแก้ปัญหาน้ำทั้งระบบทำให้นายปราโมทไม้กลัดอดีตอธิบดีกรมชลประทาน
เมื่อครั้งยังรับราชการในตำแหน่งนายช่างชนรับประทาน
ได้มีโอกาสสนองงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท
ด้วยการจัดทำแผนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เพื่อแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ต่างๆ
ได้รับรู้รับทราบถึงแนวพระราชดำริพระองค์ท่านก็ค่อนข้างจะชัดเจน
เป็นลำดับเป็นลำดับเป็นลำดับ
ผมทำงานแบบนี้เนี่ยก็ประมาณสักหกปี
แล้วผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยท่านก็ต้องเกษียณราชการไป
แล้วผู้ใหญ่ระดับรองลงมาก็เจริญเติบโตขึ้น
ตอนหลังเนี่ยผมก็ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้แทนกรมชลประทานโดยตรงเลย
รับฟังพระราชดำรัสรับฟัง ที่พระองค์ท่านรับสั่งเนี่ย
แล้วมาคิดบริหารจัดการงานจะทำไงโดยตรง
ในทุกเรื่องทุกราวเลยคราวนี้ในทุกเรื่องทุกราว

องค์ท่านก็รับสั่ง เอ้ากรมชลประทานไปคิดซิว่า
แม่น้ำป่าสัก หน้าแล้งไม่มีน้ำเลย
หน้าฝนหน้าน้ำมากฝนตกน้ำเยอะน้ำท่วม
ให้ไปคิดสิ จะพัฒนางานโครงการแม่น้ำป่าสักอย่างไร
ระบบการทำงานมันเป็นอย่างนี้ครับ
พระองค์ท่านรับสั่งเป็นพระราชดำรัสแบบนี้
ก็กลับมา ในวันนั้นหรือสองวันต่อมา
ต้องต้องคิดต่อเนื่องทันทีทำยังไง
เราก็ใช้แผนที่แผนที่เห็นไหมครับ
ที่พระบาทสมเด็จหลวงทรงใช้แผนที่เนี่ย
แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นนี่แหละครับ
ที่จุดนั้นจุดนั้นมันเป็นอย่างนี้มันบอกข้อมูลหมด
แล้วก็มาคิดงาน คิดจากข้อมูลอันนี้แหละครับว่า
ตัวงานมันจะเป็นอย่างไร
แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นจะบอกลักษณะภูมิประเทศหมด
แล้วก็จะบอกให้รู้สภาพน้ำด้วย
บริเวณนั้นน้ำมันจะเกิดเท่านี้อย่างนี้เป็นงี้
ก็ศึกษาวิเคราะห์วางโครงการ
ทำรายงานเป็นเล่ม นะฮะซึ่งไม่
ไม่ใหญ่ไม่โตนะทำอย่างเร็ว
จากเขื่อนป่าสักจากโครงการป่าสัก
ก็ภายในสองสัปดาห์ต้องให้เสร็จ
ต้องให้เสร็จอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะฮะ
หน้าตาจะเป็นยังไงก็อธิบายกันด้วยแผนที่
ส่วนใหญ่เนี่ยพระองค์ท่านจะ
ไม่ไม่มีอะไรที่จะ
ขัดแย้งกับงานที่เราคิดมากมายเท่าไหร่อ่ามีมี มีคร
บางอย่างเนี่ยบางงานเนี่ย
เรามาคิดอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น
ว่าควรจะทำแบบนี้แบบนี้
องค์ท่านอาจจะเห็นแย้งว่า
ควรจะทำแบบนี้เพิ่มอีกอย่างงู้นพี่เป้
ให้ไปยังหมู่บ้านนี้อ่านี่คือสิ่งที่
องค์ท่านทรงมีความเห็นเพิ่มเติม
ทั้งหมดพวกนี้ ทั้งหมดพวกนี้
เราต้องให้ถูกต้อง

ก็หลักทางเทคนิควิธีการ
และทำแล้วให้เห็นขอบข่ายของงาน
ตัวงานว่ามันครอบคลุมเกิดประโยชน์

ให้สอดคล้องกับสภาพภูมิศาสตร์ภูมิประเทศ
สภาพน้ำสภาพอะไรต่างๆให้ครบถ้วน

ที่จำเป็นพระบาทสมมตี

แทรกซึมไปในหลายพื้นที่ของประเทศ

หาแนวทางแก้ปัญหาด้วยพระองค์เอง รวมถึงรับสั่งให้ยังกรมชลประทานได้บรรเทาความทุกข์ยากให้ประสบกนิกร
ยังเป็นสิ่งที่อยู่ในความทรงจำไม่มีวันลืมเลือน
ทางแรกก็คือพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนิน
ไปยังจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เป็นประจำ
พระองค์ท่านอาจจะทรงวิเคราะห์
สภาพความเดือดร้อนสภาพความจำเป็น
จากแผนที่ด้วยพระองค์ท่านเองนี่หนึ่งอะ ทรงหาเอง
ทรงหางานเองนี่หนึ่ง
และสองเนี่ย พอเสด็จพระราชดำเนินไปยัง
ภาคโน้นภาคนี้แต่ละครั้งแต่ละครั้ง
ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยก็มีทั่วไปฎีกา
ฎีการร้องทุกข์ นะฮะที่เราเรียกกันว่าถวายฎีกา
จดหมายฎีกาคือจดหมายร้องทุกข์
สมัยร้องทุกข์มาถึงพระองค์ท่านผ่าน สำนักราชเลขาธิการ
ส่งสำนักราชอะเพื่ออย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
สำนักราชเลขาธิการนี่ก็ถวายถวายข้อมูลทั้งหมด
ที่ประชาชนก็ร้องทุกข์มา แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระองค์ท่านก็มีข้อมูล นี่แหละก็ได้มาสองทางอะ

และฎีการร้องทุกข์เนี่ย ในในจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ
สมควรจะทำแบบไหนอย่างไร
เราก็พิจารณาเสริมเพิ่มไปในนั้น
เนี่ยแนบกับจดหมายร้องทุกข์ถวายขึ้นไป
ก็ ทรงได้รับเรื่องรับราวหมด
เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์ท่านเสด็จไปในภาคนั้นๆเนี่ย
ที่มีร้องทุกข์มาพระองค์ท่านก็ทรงกำหนด
กำหนดไปเยี่ยมเขาอะไปหาเขาไปอย่างงู้นอย่างนี้
พระองค์ท่านเสด็จไปยังหมู่บ้านหมู่บ้านเนี่ย
เสด็จไปด้วยข้อมูลอะไร
ข้อมูลนี่กำนันร้องทุกข์มา
บางทีพระด้วย บางทีชาวบ้านด้วย
ร้องทุกข์มาพระองค์ท่านก็มีข้อมูล
ทำไม รัฐบาลไม่สามารถจะโอบอุ้มได้ทั่วถึงเหรอ
ใช่สิ มันเยอะไปหมดอะ
งานจัดการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเนี่ย
ตามแผนพัฒนาก็ทำไป
งานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
อีกชุดหนึ่งทำเสริมเข้าไป

จึงรับสั่งอยู่บ่อยๆนะว่า
ที่พระองค์ท่านไปทำเนี่ย

ไม่ได้ไปแย่งงานรัฐบาลนะ

ไปเสริมกันไปเพิ่มกันเนี่ย

จึงย้ำเหลือเกินนะ
ไปช่วยเขาไปแก้ปัญหาที่หมู่บ้านที่ตำบล

เพราะปลูกพืชผักสวนครัวเป็นเป็นเบื้องต้นก่อน
ไม่ใช่ให้เขามีน้ำทำนาปรังนะ

ให้เขามีน้ำพอเพียง
พระองค์ท่านตั้งเป้าหมายไว้เลยว่า

สำหรับเพาะปลูกพืชผักสวนครัว
ไม่ใช่ฤดูฝนนะฤดูฝนมีอยู่แล้วเป็นหน้าแล้ง
มันเกิดที่ไหนเกิดที่หมู่บ้าน

ตำบลมันหลายหมู่บ้านเกิดที่หมู่บ้าน

ทางราชการรู้ไม่สามารถจะไปรู้
รู้รู้ก็อาจจะ ผ่านไป
ผ่านไปเพราะฉะนั้นไอ้การแก้เนี่ย
ต้องให้ชุมชนชาวบ้านหมู่บ้าน
เขาได้ตระหนักรู้ว่าเขาควรจะ
แก้ปัญหาของเขาด้วยอย่างไร
ให้เขารู้จักคิดให้รู้จักอะไรต่าง
เพราะฉะนั้นตัวนี้เราขาด เราขาด
มัน ไอ้ไอ้ภาวะ ไอ้ภาวะการที่จะทำให้มีน้ำประจำ

แต่ไม่ใช่เขื่อนไม่ใช่อ่างเก็บน้ำนะ

คนที่รู้แต่น้ำกใจ

ที่ทรงมุ่งมั่นตั้งพระราชหฤทัย

ให้กับประสบกรณิกรของพระองค์
พระองค์ท่านจะเสด็จไหนจะไปทำงานเนี่ย
รับสั่งบอกกับผู้เกี่ยวข้องไม่นาน

เสด็จหมู่บ้านนี้ตำบลนี้นะ

มีเครือข่ายติดต่อกันได้

ก็ชลประทานสั่งทางวิทยุ

อ้าวเดี๋ยวบ่ายสามโมงจะไปนะ

เพราะฉะนั้นจุดจุดที่พระองค์ท่านรับสั่งชัดเจน
ชัดเจนที่ไหนชัดเจนในแผนที่ครับ
สั่งก็สั่ง ก็ทำงานก็ด้วยแผนที่
พระองค์ท่านก็ไม่เคยเสด็จผมก็ไม่เคยไป
แต่พูดกันด้วยแผนที่เป็นตัวกลาง
ที่ไหนมีถนนก็ไปตามถนน
ถนน ลูกรังก็ไปตามถนนลูกรัง

ปรากฏในแผนที่ก็ไป
ซอกทางเกวียนเนี่ยบางทีก็โอ้ยเราก็ดีใจบุญแล้วนะ

ถ้าไม่มีหมดทำไง

แต่รู้ว่าต้องเดินอีกสองกิโลเมตรเนี่ย

เดินไปแล้วจะทำยังไงจะไปทิศไหน
เราก็คนคนต่างถิ่นเนี่ย

เพราะเราไปไหนมันเป็นขบวนพอสมควร
อย่างน้อยรถก็สองคันสามคัน
ชาวบ้านเอ้ยใครมามายังไง
แล้วก็จับตัวผู้หลักผู้ใหญ่

สิอ่านี่แหละครับ

วอขึ้นไปข้างบนนะฮะวอขึ้นไปข้างบนเนี่ย
ผมเองก็วอขึ้นไปโดยตรงไม่ได้
ก็มีเจ้าหน้าที่กรมกรมราชองครักษ์ไปด้วย

ไม่เป็นไรฝนตกก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวสี่โมงเย็นคงจะถึงที่นั่น

มันเข้าไปไม่ถึงจะบุกจะลุยเลย
ไอ้นี่คือคือเหตุผล
มันมีอุปสรรคทางธรรมชาติเยอะ

ป่าเปียกแฉะ
ตัวทากตัวเธอก็เต็มไปหมด
ภาคอีสานแห้งแล้ง

ลุยไปตามร่องหรือทางเกวียน

เต็มนี่แหละครับ แล้ว พระองค์ท่าน
จะเสด็จออก วันเว้นวัน
บางทีก็ทุกวันเรียงกัน

ห่วงเวลาแบบนี้ ระยะ
ทางที่ไปมาเนี่ย ก็ก็

ทุกวัน เสด็จออกวันเว้น

กว่าครั้ง แล้วก็

นับเป็นความทราบซึ้ง

ที่มีโอกาสได้สนองงานซึ่ง

ผัส เยาวชนคนรุ่น

ทำอย่างนี้ ความมุ่งมั่นความตั้ง
พระราชฤทัยแสดง

ไม่ไม่เห็นแล้ว

ทุกปีนะที่ผมนำเรียน

ร้อยยี่สิบ ก่อนหน้า
นั้นก็เสด็จแล้ว
พันห้าร้อยยี่สิบ แล้วผมจะก็

พันห้าร้อยสี่สิบสอง เรียก
ก็ทุกปีเจ็ดเดือน

วันตก ภาคเหนือ

ท่านทรงมีส่วนช่วย ส่วนช่วยรัฐ
บาล รัฐบาลไปแล้ว
รัฐบาลไหนก็แล้ว

แต่มีส่วนช่วยส่วนเสริมเสริม

เลยท่านรู้ว่า

ไป แต่ที่ธุระกัน

แทนเนี่ย รัฐบาลยังไม่

เข้าไปบ้างผมรู้ดี

ว่าผมทำราชการ
ปีคือกรมชลแล้วผมก็เริ่ม

ท่าน ผมประทับ ใจเทิดทูนพระองค์
ท่านในความมุ่งมั่น
ความมุ่งมั่น ช่วยเหลือ

เต็มที่ โดยไม่มีช่วงเวลา

ท้อแท้เลย เอางี้ก็

ถ้าที่ผมสัมผัสยี่สิบกว่าปี

แผ่นดิน แล้วก็ท่านก็

แบบนี้ ไอ้นี่รักทุก
ความประทับใจเทิดทูน ว่าพระองค์

เพื่ออะไร ก็เป็นไป

ตอน ในอะไรพระ

แผ่นดินโดยธรรมครองแผ่นดิน
นะทำงานดูแล

ไปด้วยในฐานะที่

ไม่มี ล่วงเวลากับ
ไม่ได้เสาร์อาทิตย์ก็

ท่านเนี่ยไอ้นี่นะ แล้วก็
ประทับใจในความมุ่งมั่น

ราวของ อะไร ความ ลำ
บากยาก แค้น

นี่แหละครับ
นะครับทำงานทุกอย่าง
เท่าที่ ทรงทำได้พูด

ชาติ ไม่มีที่จะเป็น

พระเจ้าอยู่หัวเลย ทรงอดทน

ท่าน ในขณะที่ทำงาน

ท่านตลอดมาเนี่ย ก็ทรง

นักวิชาการ พระองค์

เหิน นักบริหารบางคนเนี่ย

นี่เสร็จแล้วก็แล้วกัน

กว้างทำงานในแนวลึก ตรง
เป็นนักเทคนิค แล้วก็ทรง

ตลอดในเรื่องราวของ
เทคนิควิธีการไม่ใช่เรื่อง
น้ำอย่างเดียวนะเรื่องอื่นด้วยเห็นเลย

ไหมมีไหมในในเมือง
ไทยเนี่ยจะเหมือนพระองค์
ท่านไม่มี